เป็นคนดังก็มักจะถูกแอบอ้างชื่อตลอดเวลานะคะ
ถ้าหากจะพูดถึงตำรวจคนดังในบ้านเราเนี่ย

บิ๊กโจ๊กพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพาน

มีเรื่องอะไรใหญ่เขารับผิดชอบสักเกือบหมด

ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่ามันมีคนไปแอบอ้าง
บอกว่าไปเรียกเก็บเงินจากขนส่งต่างค่ะ

พลตำรวจเอกศิวราและพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์
โอ้โดนแบบนี้พลตำรวจเอกศิวราลงพื้นที่สอบเองเลยนะจ๊ะ
เขาบอกว่าเขาเสียหายต้องมาสอบเอง
ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

ไปสอบปากคำนายสิงหราชวิจิตพงศ
หรือว่าอู๊ดสิงหราชวัยห้าสิบสองปี
นายอู๊ดเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ว่าไปแอบอ้างชื่อนายตำรวจระดับสูง

โดยคดีนี้เกิดจากผู้ประกอบการขนส่ง

เรียกรับเงินรายเดือนจากผู้ประกอบการ

ที่เรียกรับไปเนี่ยต้องส่งให้กับ

แล้วก็พลตำรวจตรีสุรเชษ

ผู้ประกอบการเขาก็จ่ายมาตลอด

แจ้งความซะเลยจนมันมีหมายจับแล้วกว่าห้าหมายจับนะคะ

เขาเคยทำงานชี้เป้าให้ตำรวจ
แล้วก็หน่วยราชการหลายต่อหลายแห่ง
แต่ไม่เคยจะได้เงินสักกระบาทเดียว

เขาบอกเขาช่วยตำรวจจนรู้เรื่องต่างเยอะ

ก็เลยคงจะมีใครที่ไม่หวังดีเนี่ย
หาเรื่องให้ผู้ประกอบการมาแจ้งความจับ

เขาบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องอ้างเลย

กลัวเขาจะออกถูกออกจากราชการมากอะไรมาก ติดคุกคุณทำงี้
มันติดคุก เออ ครับผมเข้าใจครับ ยอมเนี่ย
มา ไม่มีใครจ้างครับนาย ใครจ้างคุณมาให้มาใส่ร้าย ไม่มีครับไม่มีใครจ้างครับ ไม่มีครับ ผมไม่เคยเอา
ในเสียงเขาก็มีพูดอ้างไปถึงหน่วยงานอื่นอีกนะ
นั่นน่ะสิซึ่งพลตำรวจเอกศรีวรานะคะก็บอกค่ะว่า
มีคนมาอ้างชื่อเรียกรับสวยเนี่ยเลยต้องมาสอบเอง
เพราะว่าเขาเสียหายอ๋อที่มาสอบนี่คือมาสอบเรื่องแอบอ้างชื่อ

เขาบอกว่าใครจ้างมาให้ใส่ร้ายเขา

แล้วบอกปฏิเสธใช่ไหมอ่างั้นจบ

มันมีหลักฐานการรับเงินจากกิจการขนส่งอะค่ะ
ก็เลยจอบอจบ
ส่วนกรณีแอบอ้างชื่อทั้งตัวของพลตำรวจศิวราเนี่ย

แล้วประเด็นของที่ว่าแอบอ้างชื่อพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ล่ะ
ศิวราตอบว่าไงรู้ไหม ไม่รู้ไม่ขอพูดถึงว่ากันไปคนละคดีแล้วกันไม่เกี่ยวกันเอาตกลงคนละคดีเหรอคะ